จะขับรถไปท่องไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรระวังกันด้วยเดี๋ยวจะเหมือนรถกระบะคันนี้
ข้ามเกาะแล้วไปชนกับรถแบบนี้เลยฮะ
แต่ไอ้เกาะกลางมันก็ไม่ได้มีแบบเป็นปูนก่อขึ้นมาซะด้วยมันเป็นแค่ตีเส้นทึบ
ไปชนประสานงานกันอุ้มแบบนี้ โอ้โหรถกระบะก็ยับเยินส่วนรถบรรทุกพลิกคว่ำไปเลย บาดเจ็บไปสอง
ครับนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายบ้านนาแก่งคอย
ก็ไปตรวจสอบไปเจอรถกระบะนะฮะก็พังเหมือนกันแหละครับ
แล้วก็มีรถพ่วงนะฮะทะเบียนกรุงเทพ
พ่วงเนี่ยนะฮะพลิกตะแคง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไอ้น้ำมันปาล์มที่เขาบรรทุกมามันก็ไหลนองเต็มพื้นฮะ นะครับ ค่ะ

เขาเนี่ยนะฮะกระจกแตกยับเยินจอดอยู่บนถนน
แล้วก็มีคนเจ็บคือคนเจ็บสองคนเนี่ยมากับกระบะดูสิ
ทีนี้เนี่ยก็คนเจ็บในกระบะมีผู้ชายกับผู้หญิงเข้ามาด้วยกันนะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
คนขับรถพ่วงชื่อว่านายบุญมีบอกว่าเขาก็บาดเจ็บที่ข้อเท้านิดเดียว
ขับมาบรรทุกน้ำมันปลามาจากชนบุรีจะไปส่งที่สระบุรี
เขาก็ขับมาของเขาเฉยนะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่เขาอยู่เลนเขา
แต่กระบะเนี่ยนะฮะขับมายังไงก็ไม่รู้เบี่ยงแล้วพุ่งชนอย่างแรง
เขาก็หลบไม่ทันก็เลยพลิกลงตะแคงแบบนั้น
แต่ว่าเราก็ต้องเดี๋ยวต้องไปรอทางคนเจ็บเขาก่อน
ว่าต้องไปสอบส่วนเขาด้วยนะว่าทำไมถึงขับรถแบบนั้น
มันเกิดจากการหลับในหรืออย่างไรหรือว่าพังเผลออะไรหรือเปล่า
ทำให้พุ่งไปชนแบบนี้นะฮะ